ส่วนข่าวต่อไปนี้กล้องวงจรปิดก็จับเอาไว้ได้เหมือนกันค่ะ
เป็นกล้องวงจรปิดของบ้านข้างต้องบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในหมู่บ้านจัดสรรนะ
แล้วผู้หญิงคนนี้จริงเธอทำงานประจำแล้วพอตอนเย็นเธอก็มาขายน้ำปั่น
ขายอยู่ที่บ้านนี่แหละ ผู้ชาย คนนี้ ใช่ค่ะร้านอยู่ทางนู้นนะ ร้าน เธอเปิดตรงนั้น
หน้ารถคันสีดำนี่ค่ะพอหลังจากนั้นเนี่ย
มอเตอร์ไซคันนี้เข้ามาจอดตรงรถคันนี้คุณแล้วตอนที่เขาขี่มาข้างล่าง
เขาโทงเทงเขาเปลือยปากเขาใส่แต่เสื้อนะ เออ ก้นแตะเบาะเลย
ก้นที่ไม่ได้ใส่กางเกงนะ กางเกงในก็ไม่ใส่นะ เนี่ยคุณ ใช่
แล้วพอจอดรถเสร็จแล้วปั๊บนะถอดเสื้อแล้วจ้ะอันนี้ต้องเซ็นเซอร์ไว้นะ
นี่ก็โป๊หมดสิทั้งบนทั้งล่าง โป๊โป๊พอถอดเสื้อเสร็จปั๊บเนี่ย
ผู้ชายคนนี้ก็โทงเทงเป็นชีเปลือยเลยเดินไปหน้าบ้านที่ขายน้ำปั่น
ขอน้ำกินหน่อย บอกกับแม่ค้าผู้หญิงแล้วแม่ค้าผู้หญิงเธออยู่บ้านคนเดียว โอ้โห
ตกใจอะเป็นอะไรทำไมไม่ใส่เสื้อผ้าไอ้ฝั่งผู้ชายก็บอกว่า
ไม่มีเสื้อผ้าใส่ ไม่มีได้ไงมีเสื้อมาเนี่ยแต่กางเกงเนี่ย
ทำไมไม่ใส่มา เออเมื่อกี้ตอนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มา ก็นั่นน่ะสิ
บางคนอาจจะดูไม่ทันด้วยซ้ำว่าไม่ใส่กางเกงใน
เอาจริงตอนแรกแวบแรกครั้งแรกที่ที่ฉันมองภาพ
ฉันมองไม่เห็นเออแต่เพิ่งมาเนี่ยพอมาสังเกตอีกทีนึง
เขาไม่ได้ใส่เสื้อผ้านี่ตอนนี้คือเขาเดินไปแล้วนะ
แล้วใช้เวลาคุยกับแม่ค้าอยู่ประมาณสักสองนาที
นาทีนั้นแม่ค้าบอกว่านานเหมือนว่าเป็นสองวันเลยกลัวเหลือเกินนี่
แล้วเสร็จแล้วแล้วเขาก็เดินกลับมาที่รถเขา
แล้วเดี๋ยวจะได้เห็นนะพอมีรถคันหนึ่งผ่านมา

เขาก็ต้องแอบสิเพราะรถคันหนึ่งผ่านมา
สาดแสงไฟมาตัวเขาก็ต้องนั่งยองแอบอยู่หลังรถดำ

ใช่ค่ะเนี่ยค่อยไปเลยนะ
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนประมาณสี่ทุ่มครึ่ง
เมื่อวันที่เก้าที่ผ่านมาค่ะที่หมู่บ้านจัดสรรอยู่ที่นนทบุรี
ทีนี้ไปฟัง อันนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ เห็นแบบนี้แล้วท้อเลย คุณต้องท้อสิ
เพราะอะไรล่ะถ้าเกิดเปิดท้อออกมาก็เป็นก้นเลยค่ะ

เพราะว่ารูปนี้เป็นรูปเดียวที่แม่ค้าถ่ายไว้ได้ทัน
แล้วถ่ายจากกระจกในบ้านด้วยนะ
หยิบมือถือมารีบถ่ายเลยแล้วผู้ชายคนนี้เขาก็เดินไปที่มอเตอร์ไซค์ของเขาค่ะ
ถามว่าแม่ค้าใจดีสู้เสือยังไงบ้างคุณ
เล่าให้ฟังเลยแม่ค้าคนนี้นะอายุยี่สิบห้าปีค่ะคุณพิมลนัท
คุณพิมลนัทเนี่ยจริงเธอทำงานประจำนะ
แล้วพอเลิกงานแล้วมาหารายได้เสริมขายน้ำปั่นอยู่ตรงในพื้นที่

คิดดูสิเธอขายออนไลน์แล้วก็มีรายเดอร์มารับ
ขายตั้งแต่สองทุ่มจนถึงตีสามอะคุณ
ครับ เออทีนี้ลูกค้าพอมีลูกค้าสั่งปั๊บรายเดอร์
ก็จะมารับใช่ไหมหน้าบ้านเธอไม่ได้ปิดประตูรั้วหรอก
ตอนนั้นเธอจัดของอยู่แล้วจู่ผู้ชายคนนี้

ตอนนั้นน่ะนะคุณพิมลนัทเงยหน้าขึ้นมาตกใจ
ผู้ชายคนนี้เหมือนคนเมายาลอยแล้วโป๊เป็นชีเปลือยมาเลย

คุณพิมลนัทเองบอกว่าตะโกนไปเลยนะ
พี่มาทำไมทำไมไม่ใส่เสื้อผ้า

ตอนนั้นมือถือไม่ได้อยู่กับตัวเธอนะ
เธอทำน้ำแล้วเหมือนกับสไลด์น้ำไปให้ผู้ชายคนนั้น

ถอยหลังคว้ามือถือแล้วเดินเข้าบ้านล็อกประตูเลย

เอาไปวางไว้ตรงไอ้ถังน้ำแข็ง
แล้วก็ล็อกประตูนะแล้วถ่ายรูปคนร้ายน่ะจากประตูตรงนี้
ที่เป็นประตูกระจกเลยได้เป็นภาพที่คุณเห็นแล้วท้อค่ะ

ใช่ฮะ เขาจะแบบหนูหนูพยายามขยับว่า
พี่อย่าทำอะไรหนูนะพี่อย่ามายุ่งกับหนูนะ

เราก็เลย

ได้รูปคนร้ายมารูปเดียว
หนึ่งรูปถ้วนแบบนี้เนี่ย เห็นข้างหลังเห็นก้น
ใช่ แล้วก็มีรอยสักอยู่นะ นี่รูปนี้
อยู่ด้านหลังด้วยอะค่ะซึ่งตัวคุณพี่มนนัทเนี่ยนะ
บอกว่าผู้ชายคนนี้โรคจิตแน่เลยอะแล้วไม่รู้ว่าเป็นคนในหมู่บ้านหรือเปล่า
เหมือนกับเขาจะรู้เส้นทางดีเหมือนกับขี่มาดูลาดเราแล้ว
แล้วก็รู้ว่าตัวคุณพิมลนัทเนี่ยอยู่บ้านคนเดียว เหมือนผู้ชายคนนี้เขาตั้งใจนะ
ขี่มาแบบไม่ใส่กางเกงแล้วก็มาถอดเสื้อตรงหน้าร้านขายน้ำปั่นของเธอ
ก็คือตั้งใจจะถอดเสื้อแล้วก็มาหาผู้หญิงคนนี้นั่นแหละค่ะ คือตั้งใจจะโป๊ทั้งหมดเลยอะนะ
แล้วดูนะเดี๋ยวตอนรถมาเนี่ยรถมาเนี่ยนะ เขาเขาวิ่งมาเลยนะ
รถมาแล้วเขาก็จะมาแอบมาแอบรถก่อนเพราะว่ามีรถคันหนึ่งเขาขับผ่านมา
พอดีเราดูแอบแล้วนะ แอบแล้วนะ นี่รถ่ ตู้ก็ขับผ่านไปสักพักหนึ่งเขาถึงปรากฏกายขึ้นมาอีก ใช่ค่ะ ใช
อืมนี่แหละแล้วก็เลยถามไงคุณพิมลนัทเอาไงต่อดีอะ
ตอนนี้ตัวคุณพิมลนัทบอกว่ากลัวมากเลยคือของก็ต้องขายต้องหาตังค์อะ
แต่ต่อไปคงจะล็อกประตูรั้วแล้วล่ะค่ะแล้วถ้าเกิดว่ารายเดอร์มามาสั่งก็คงนี่
จะให้ยืนรออยู่ข้างนอกนี่เธอเตรียมกุญแจกุญเจออะไรมาเรียบร้อยแล้วจะคล้องประตูนะคะ
แล้วจะติดกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ ตอนนี้ผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความไว้แล้วนะคุณ
ใช่ค่ะแล้วทีนี้ตำรวจให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเราแล้วนะฮะ
ตำรวจบอกว่าผู้ชายคนนี้อาจจะเคยก่อเหตุมาแล้วเพราะว่ามีการไปพูดคุยกับชาวบ้านแถวนี้นะ
มีบ้านอีกหลังหนึ่งเหมือนผู้ชายคนนี้มาก่อเหตุแก้ผ้าอยู่หน้าบ้านเหมือนกัน
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะสองเหตุนี้เป็นสองเหตุที่ผู้ก่อเหตุคนเดียวกันหรือเปล่า
ทีนี้แหละต้องให้ตำรวจตามนะคะตามตัวผู้ชายคนนี้มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยค่ะ
ใช่นะครับหลอนนะคุณนะน่ากลัวนะครับ